ยังไม่จบแต่เรื่องต่อไปนี้เนี่ย

ผัวบอกว่ามามีเรื่องกับเมียเราใช่ไหม

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นอยู่ที่ลานหน้าบ้านที่กำลังมีการก่อสร้างในเขตเทศบาลเมืองหนองแหนะฮะ
อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขรา
ไปพบร่างของนายหมัด นิหมานอายุสี่สิบสองปี
ถูกยิงที่คอคุณผู้ชมนอนจมกองเลือดเสียชีวิตนะฮะ
ขณะที่เขากำลังดื่มน้ำชาอยู่แล้วถ้วยน้ำชาเนี่ยกระจัดกระจายครับ
มีเพื่อนร่วมวงดื่มน้ำชาหนีกันไปหนีตายคนละทิศคนละทางไม่มีใครยอมให้การกับตำรวจเลยนะครับ
ตำรวจก็เลยไปสอบสวนญาติของในหมัดผู้ตายแทนบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
หมัดนั่งดื่มน้ำชากับกลุ่มเพื่อนอยู่
ระหว่างนั้นมีรถจักรยานยนต์ขี่กันมาสามคัน แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นสองนัด
พร้อมกับร่างของผู้ตายหงายท้องล้มลงแล้วก็เสียชีวิตขาดที่
ส่วนสาเหตุที่คนร้ายบุกไปยิงเนี่ยเพราะว่าตอนกลางวันของวันเดียวกันเนี่ย
หมัดผู้ตายเนี่ยไปมีเรื่องกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นภรรยาของเพื่อนบ้านนะฮะ
เนื่องจากว่าไม่พอใจที่มีการชวนเมียของในหมัดเนี่ยเอาทองไปจำนำ
คือเมียของคนยิงเนี่ยนะชวนเมียของในหมัดเนี่ยเอาทองไปจำนำ
สุดท้ายในหมัดรู้เรื่องก็เลยมีปากเสียงกันก็เลยไปทำร้ายร่างกายเมียของคนที่ยิง
ในหมัดมีเรื่องกับเมียของคนยิงก่อนนะฮะจนทำให้ฝ่ายเมียของเพื่อนบ้านคนที่ยิงเนี่ยบาดเจ็บ
แล้วก็มีการไปแจ้งความไว้ที่โรงพักหาดใหญ่ จนมาถึงตอนค่ำเนี่ย ก็ยังมีการมาเอาเรื่อง
ก็คือมีการเอามีดเนี่ยไปฟันกันรอบหนึ่งแล้วนะแต่ตำรวจสายตรวจเข้าไประงับเหตุได้ซะก่อน
เหตุการณ์นั้นก็จบไปแล้ว กระทั่งช่วงดึกนั่งดื่มน้ำชากันอยู่ ฝ่ายผัวของคู่กรณีเนี่ยกลับไปถึงบ้าน
รู้เรื่องแล้วแล้วก็รู้ตัวแล้วกำลังตามตัวผู้ก่อเหตุไปสอบสวน
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับแม่อันนี้แค้นแทนเมีย
ใจจริงๆนะกับเรื่องที่เกิดขึ้น อยากให้ทุกคนรักกันแล้ว
อย่าใช้กำลังในการแก้ปัญหาเลยนะคะมันไม่จบสวยสักคดีหนึ่งเลยอะ